แฟชั่นไทยที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงจากต่างประเทศนะครับ
ก็ทำให้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมวางแผนผลักดันที่จะให้ไทยเป็นศูนย์กลางแฟชั่นเอเชีย
ภายในเวลา สิบ ปี ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มยอดส่งออกสินค้าแฟชั่น
จากปีละ เจ็ดแสนล้านบาท เป็นปีละ หนึ่ง ล้านล้านบาท โดยใช้เสื้อผ้าแนวบูติกเป็นจุดขาย
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
เสื้อผ้ากลุ่มบูติกหรือเสื้อผ้าจากร้านขนาดเล็กที่นำสมัยตัดเย็บประนีต
ทำเป็นคอลเลคชั่นเพียงไม่กี่ตัว ซึ่งเป็นผลงานจากดีไซเนอร์ไทย
กำลังได้รับความนิยมอย่างยิ่งสำหรับลูกค้าไทยและต่างประเทศ ทำให้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมวางแผนผลักดัน
สร้างให้ไทยกลายเป็นมิลานแห่งเอเชีย หรือผู้นำสินค้าแฟชั่นของเอเชียภายใน สิบ ปี โครงการรวมกลุ่มอุตสาหกรรมในรูปแบบคลัสเตอร์ ที่นำผู้ประกอบการ แปด ย่านทำเลแฟชั่นชื่อดัง มาค้นหาอัตลักษณ์เพื่อพัฒนาสินค้าร่วมกัน ถือเป็นหนึ่งในแผนงานสนับสนุนผู้ประกอบการไทย
ให้เกิดการลงทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
ซึ่งมีอะไรบ้างในศูนย์ Design Center นะคะหนึ่งหลักก็คือเรื่องของฐานข้อมูลนะคะ
รวมทั้งผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเนี่ยได้มาเจอกันนะคะ
สำหรับโครงการเร่งด่วนระยะสั้นต้องพัฒนาใน สาม กลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง ทั้งสิ่งทอ เครื่องนุ่งห่
ม อัญมณีและเครื่องประดับ โดยพัฒนาทั้งการออกแบบ เทคโนโลยี ตราสินค้ารวมทั้งบุคลากร
ซึ่งในปีนี้ใช้งบประมาณเบื้องต้นทั้งสิ้นกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท
โดยตั้งเป้าหมายให้เกิดการจัดตั้งกิจการไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิจการ
ผู้ประกอบการมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน และพัฒนาสินค้าให้ได้มากกว่า ห้าสิบ ผลิตภัณฑ์
ไทยสามารถเป็นศูนย์กลางแฟชั่นของอาเซียนได้ แต่ต้องรวมกลุ่มเป็นเครือข่าย
ในอนาคตในเรื่องของเทรนด์ตรงนี้เนี่ยเรื่องของการตลาดก็หนีไม่พ้นเรื่องของออนไลน์ นะครับ
แต่อาจจะยังไม่ได้ ขายทางออนไลน์โดยตรงนะฮะแต่ในปัจจุบันในโครงการปีนี้เนี่ยเรามี นโยบายเรามีมติกันว่า
ลักษณะเว็บมันก็จะเป็นออกมาคล้ายๆกับคล้ายๆพวกซาโลล่า
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมประเมินว่า
ศักยภาพอุตสาหกรรมแฟชั่นของไทย
อยู่ในระดับแถวหน้าของภูมิภาค
เป็นรองแค่ญี่ปุ่นเกาหลีและฮ่องกงเท่านั้น
หากสามารถยกระดับเป็นมิลานแห่งเอเชียได้
จะช่วยสร้างรายได้จากการส่งออกปีละ เจ็ดแสนล้านบาทต่อปี
เพิ่มเป็น หนึ่ง ล้านล้านบาทต่อปีได้ มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี